ไปออกในช่วงไทยรัฐนิวส์โชว์บันทึกไทยบันทึกโลกใช่ไหม

สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็มีการสรุปคดีที่สำคัญ

ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะคดีเกี่ยวกับชีวิตร่างกายเพศและทรัพย์สิน
เพิ่มสูงขึ้นกว่าปีก่อนเนื่องจากปัญหาอะไรล่ะ
ปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาภัยแรง
ปัญหาเหล่านี้แน่นอนก็ส่งผลในเรื่องของการว่างงานของประชาชน
หาทางทำมาหากินไม่ได้ก็ลักขโมยกันซะเลย

สรุปทั้งปี ห้าแปด คดีเพิ่มบิ๊กแป๊ะเจงแจงทั้งชีวิตเพศจี้ปล้นทรัพย์จับได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เมื่อวานนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาก็มีการออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
มีการสรุปสถิติคดีอาทยากรรมในรอบปีที่ผ่านมา
ซึ่งจากรายงานสถิติจากการรับแจ้งเหตุในรอบ สิบสอง เดือนก็แบ่งเป็น สี่ กลุ่ม
เพราะว่ากลุ่มที่หนึ่งคือความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายเพศ
รับแจ้งจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ด คน
กลุ่มที่สองความผิดเกี่ยวกับทรัพย์รับแจ้ง เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน
กลุ่มที่สามความผิดพิเศษเป็นคดีเกี่ยวกับความมั่นคงแล้วก็
คดีทางด้านการเมืองรับแจ้ง สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน
คดีที่สี่ค่ะเป็นคดีที่รัฐนั้นเป็นผู้เสียหาย
ซึ่งทั้งหมดนี้มีการจับกลุ่มทั้งสิ้นนะคะ ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน
โดยในภาพรวมของการปราบรามคดีอาทยากรรม
มีผลการจับกลุ่มคิดเป็นร้อยละแปดสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ของคดีที่รับ
คำร้องทุกข์ทั้งหมดก็เยอะนะคุณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังบอกด้วยนะคะว่า
คดีอาญานั้นมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น
คือการกระทำความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายเพศและทรัพย์สิน
เพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากปัจจัยส่วนหนึ่งแน่นอนว่า
มาจากความผันผวนทางเศรษฐกิจปัญหาภัยธรรมชาติ
สภาวะภัยแรงก็เลยส่งผลให้คนว่างงานเยอะขึ้น
โดยในปีนี้นะคะพลตำรวจเอกจากทิพย์คาดว่า
และการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ย
เหล่านี้จะส่งผลให้อาทยากรรมที่เกี่ยวกับทรัพย์
จึงได้นำสถิติเกี่ยวกับคดีอาทยากรรมในรอบปีที่ผ่านมา
เป็นข้อมูลในการพิจารณาและเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกัน
การปราบรามเหตุอาทยากรรม
เอาล่ะคุณผู้ชมที่พบเบาะแสอาทยากรรม
หรือว่าจะขอความช่วยเหลือต่างนะคะ
ก็สามารถแจ้งมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติผ่านสายด่วน
นี่เลยหน้าจอนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งกับหนึ่งห้าเก้าเก้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
แต่ขอร้องอย่าป่วนนะฮะ อย่าโทรเล่นนะครับ อืม อย่าโทรเล่น